เรื่องของราคาข้าวตกต่ำต้องบอกเลยว่าราคาข้าวนะตอนนี้ตกต่ำที่สุดในรอบ สิบปีเลยนะคะครับ
จนทำให้ที่ประชุมนบคค่ะได้มีมติออกมาว่ามีโครงการสินเชื่อ
ชะลอการขายข้าวเปลือกนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นการดูดซับผลผลิตออกจากตลาดให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว
หรือนบคเพื่อแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำมากที่สุดในรอบสิบปี
โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี
เพื่อนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันพรุ่งนี้
ซึ่งตั้งเป้าหมายมาตรการนี้ก็คือจะสามารถดูดซับผลผลิตออกจากตลาดได้ประมาณ สอง ล้านตัน
เกษตรกรที่ร่วมโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี
จะได้รับเงินช่วยเหลือรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทต่อตัน
ประกอบด้วยวงเงินสินเชื่อที่ได้รับจากโครงการ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทต่อตัน
โดยคิดจากราคาตลาดที่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ร้อยละเก้าสิบ
เงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพไร่ละ ห้าร้อย บาท ไม่เกิน สิบ ไร่
คิดเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อตัน
และค่าเก็บรักษาข้าวเปลือกในยุ้งฉางตัวเอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ไม่เกินครอบครัวละ สิบ ไร่
ซึ่งจะได้รับส่วนแรก หนึ่งพัน บาทก่อน เมื่อไถ่ถอนจะได้รับเพิ่มเติมอีกไร่ละ ห้าร้อย บาทค่ะ
ส่วนกรณีชาวนาที่ไม่มียุ้งฉางเป็นของตัวเอง
จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อตัน
แบ่งเป็นรายได้จากการขายข้าวในตลาด เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน
เงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อตัน

กระทรวงพาณิชย์ยังมีมาตรการเพิ่มเติมด้วย
เช่นการพาผู้นำเข้าจากต่างประเทศและผู้ผลิตผลิตภัณฑ์
ที่ใช้ข้าวเป็นวัตถุดิบเดินทางเข้ามาเจรจาซื้อข้าวในประเทศไทย
รวมทั้งส่งคณะเดินทางไปเจรจาขายข้าว
ในรูปแบบรัฐต่อรัฐกับผู้ซื้อรายใหญ่ เช่นรัฐบาลอิหร่าน
ตลอดจนจะจัดตั้งสถาบันนวัตกรรมเกษตร
เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าข้าวให้มีราคาสูงขึ้น
จากปัจจุบันที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้แล้วร้อยละ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุถึงสาเหตุ
ที่ทำให้ราคาข้าวตกต่ำด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าสาเหตุคือสถานการณ์ข้าวทั่วโลก

แต่ปริมาณความต้องการบริโภคข้าวทั่วโลกลดลงร้อยละ
ทำให้มีปริมาณข้าวเกินสต๊อกประมาณร้อยละ
ประกอบกับผลผลิตข้าวนาปีของไทยในปีนี้

สูงกว่าคาดการณ์ไว้ที่ แปดถึงเก้า ล้านตัน
โดยผลผลิตเริ่มทยอยออกสู่ตลาดในเดือนตุลาคมราวร้อยละสิบ
และในเดือนพฤศจิกายนจะมีผลผลิตออกมาราวร้อยละแปดสิบนะคะ
ส่วนที่เหลือก็จะออกมาในเดือนธันวาคมนี้
ทั้งหมดนี้ล่ะค่ะเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันให้ราคาข้าวตกต่ำนั่นเอง